ว่ากันว่านี่คือการเปิดพิษดารที่แท้ทรู
เพราะว่าวันนี้เราถามเรื่องของเมนูแปลกใช่ไหมล่ะ

มันแปลกแหวกเอ๊ะ
มากเลยกับเมนูแบบนี้ครับ

มันคือน้องสาวงัวค่ะ
หรือว่าตัวเรียวอันเดียวของน้องวัวค่ะทุกคน

ยำกินครั้งแรกนะคะ

มันใช้เวลาตุ๋นนานมาก

อะ

ดูดีมันจะมีความกึบเด้ง

การเปิดพิษดารในครั้งนี้ของติ๊กต๊อกเกอร์สาวคนนี้ฮะ

น้องสาววัวต้ม
ทำไมต้องเรียกน้องสาวบัวต้ม

มันคืออวัยวะเพศวัวตัวเมียแล้วเอาไปต้มไปตุ๋นนั่นแหละ
ปกติเราจะเห็นแบบตัวเดียวอันเดียวที่เป็นของแบบว่า

ก็อยู่แล้วแล้ววัวมันก็ต้องมีหางอันเดียวอะ

บอกไว้ก่อนก่อนที่เขาจะเอามาต้มมากินมาทานแบบนี้

เขาบอกว่าต้องทำความสะอาดมากมายหลายครั้ง
ขัดทั้งนอกทั้งใน
ขัดสีชวีวันขึ้นเงาเลย

โอ้โหเรียกได้ว่าต้องทำนานหลายชั่วโมง
แล้วจากนั้นเอาไปต้มฮะไปต้มในน้ำเดือดอีกหลายชั่วโมงเหมือนกัน
เอาให้มันสุกทั่วและเปื่อยจนสามารถทานได้ครับ
แล้วเขาบอกว่านี่ที่ทานส่วนใหญ่จะทานตรงบริเวณตรงรอบข้างนั้นนะ
ส่วนเนื้อด้านในมันก็มีบางส่วนที่เอาจริงก็ทานไม่ได้หรอก
แต่มันเป็นความเชื่อเขาว่าการทานพวกอวัยวะสื่อพันธุ์ของสัตว์เนี่ย
มันจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มกำลังวังชา
เป็นยาอายุวัฒนะเพิ่มสมรรถภาพทางเพศ
ว่าอย่างนั้นนะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันมันจริงหรือเปล่าก็ไม่เคยกินเหมือนกัน ค่ะ
ปกติเอาที่แปลกสุดของวัวนะแค่หางวัวเท่านั้นแหละ

คือบางคนเขาเรียกว่าเขาทานรกวัวนะคุณ

เคยเห็นเขาขายริมทางที่จะไปโคราชเยอะมากเลยรกวัวรกวัวเต็มไปหมดเลย
คุณผู้ชมถ้ามีโอกาสเคยลองทานเราบอกเราหน่อยสิเราก็ไม่เคยทานเหมือนกันว่า
ลักษณะแบบนี้ต้องทำแบบไหนอะไรยังไงถึงจะอร่อยนะ
ยังไงซะขอขอบคุณติ๊กต๊อกใจกล้าท่านนี้ด้วยนะครับ
กับติ๊กต๊อกเกอร์ที่ใช้ชื่อว่าเรียมส
สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ โอ้เธอสุดยอดจริงๆแล้วก็มี YouTube ด้วยนะไปดูกันด้วยกับสาวเรียมกินแซ่บครับ จ้ะ จ้า
เธอก็ชิมอะไรเยอะแยะมากมายตามไปดูได้เลยนะคะ